ท่านผู้ชมฮะทีนี้เนี่ยมันมีกระแสมาถึงพี่หนุ่มกัญชัยไง
โดยเฉพาะที่คุณอัจฉริยะบอกโอ้โหเสียใจเหลือเกิน
ทำไมมาแทรกกันกลางรายการโผล่มากลางรายการแบบนี้

ยืนยันว่าทนายตั้มเนี่ยติดต่อมาแบบนี้แบบนี้
ไม่ได้เตรียมจริงนะแล้วก็บอกคุณอัจฉริยะแล้ว
ก่อนว่าคุณทนายตั้มเขาจะเข้ามาเนี่ยอนุญาตไหม

ทางกติกส่งไลน์มาบอกอยากจะมีเนี่ย
จ๊อปปอแซนอยากจะโฟนอินเข้ามาคุยด้วยกับคุณอัจฉริยะ
อนุญาตไหมให้โฟนอินคุณอัจฉริยะก็คุยด้วย
แต่เลือกคุยกับปอกับจ๊อปบอกไม่ขอคุยกับแซน
เพราะมีคดีกันอยู่ลองฟังพี่หนุ่มกัญชัยนะฮะ
สาบานได้เลยว่าไม่จริงเลย

มึงจะมาแกล้งอะไรกูแต่เช้าวะอะไรอย่างนี้
คือพี่ว่าเออพี่พี่ไม่ว่างเดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกันนะ
เสร็จปุ๊บประมาณสักเที่ยงครึ่งเขาก็ส่งไลน์มา

พี่ก็บอกเออพี่กำลังอ่านข่าวนู่นนี่นั่น
แกล้งอำไป ปรากฏว่า มาจริง

พี่ก็เลยเอาโทรศัพท์ที่ทางฝั่งธนายตั้มคุย
ส่งให้ส่งให้ทางฝั่งของพี่อัดดู
เนี่ยพี่ก็เปิดเลยแบบพี่ก็ยืนยันนะว่าว่า
เนี่ยเนี่ยพี่ก็ส่งเนี่ยพี่ก็ส่งไปอย่างเงี้ย
เนี่ย มันจะดูแปลกไหมอย่าเลยคุณมันจะดูแปลกไหม

เที่ยงสี่สิบมันจะดูแปลกไหมอย่าเลยคุณ

บอกอย่ามาเลยพี่ก็บอกแบบนี้นะ

พี่ก็ไม่รู้ทำยังไงพอมาเสร็จอะพี่ก็ต้องแก้ไขปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้า
กระติกเนี่ยส่งไลน์มาตอนนั้นอยู่ในรายการ
อ่าเดี๋ยวนะกระติกส่งไลน์มาตอน เที่ยง
ห้าสิบเจ็ด อ่า เนี่ยนะฮะ อะเนี่ย เนี่ย อะแต่พี่ขออนุญาตปิดเบอร์นี้ไหม
เนี่ยจ๊อปอยากโฟนอินค่ะพี่หนุ่ม
เคเอาเบอร์มาคือคือพอจ๊อปอยากโฟนอินพี่หนุ่มเนี่ย
นะฮะไอ้ช่วงที่หายไปเนี่ยสองนาทีเนี่ย
พี่นั่งอยู่ข้างหน้าพี่อัด
พี่ก็เลยเอาไลน์อันนี้ส่งให้กับพี่อัดดูว่า
พี่อัดกระติกส่งมาแล้วบอกว่าจ๊อปอยากเข้าสาย
พี่อัดก็ได้นี่ไม่เป็นไรพี่ถึงได้พิมพ์กลับไปบอกว่า
ส่งเบอร์มาปรากฏว่ายังไม่ยอมส่งมาสุดท้ายจ๊อปโทรเข้ามาเอง
พี่ก็เลยรับพี่อัดก็ให้รับพี่ก็รับพี่ถามว่า
แล้วทำไมพี่อัดถึงบอกว่าพี่เอาคนไปยำ
พี่ก็รู้สึกรู้สึกไม่ดีนะพี่รู้สึกพี่เสียใจนะ
เพราะว่าโดยบริบทแล้วพี่ให้พี่อัดรู้ทุกอย่าง
ส่วนเรื่องที่แบบเขาจะมีการพูดอะไรกันยังไง

พี่เองรู้จักพี่อัดมาเป็นสิบปีนะ
ไม่ใช่รู้จักแค่ปีสองปีหรือห้าปีนะ
สิบกว่าปีถามพี่อัดได้สิบกว่าปีเนี่ย
พี่อัดเคยฟ้องผม ฟ้องผมฟ้องหมวย
ผมก็ไม่เคยว่าพี่อัด ผมเข้าใจพี่อัดทุกอย่าง
พี่อัดไปไลฟ์ว่าผมแบบเออได้ได้งงได้เงินจากคนบนเรือ

ผมก็ยกมือไห้เคารพพี่อัดเสมอ

ทั้งที่ถ้าเกิดมีการฟ้องร้องผมก็คงไม่เอามา

คนอาจจะไม่เข้าใจหรือไม่รู้ความสัมพันธ์ของผมกับพี่อัดด้วยซ้ำไป
แต่จริงผมบอกเลยว่าผมสนิทกันมาก
ผมกับพี่อัดแล้วก็ผมกับทนายตั้ม

ผมอะเผลอสนิทกับพี่อัดมากกว่าทนายตั้มอีกด้วยซ้ำไป อ่า เรื่องมันก็เลยมาถึงตรงนี้ เอาเป็นว่าคดีหลักอัยการท่านเลื่อนไปฟังคำสั่ง อืม ค่ะ